เหตุการณ์นี้เตือนเป็นอุทาหรณ์ค่ะที่จังหวัดชายภูมิ
คือมีคุณยายเขาไปจ้างรถแบ็คโฮลให้มาขุดสระในไร่นะคะ
แต่คุณยายเองก็พาหลานเป็นหลานสาววัยสี่ขวบไปดู

รถแบ็คโฮถอยมาทับหลานสาวของคุณยาย

แล้วคนขับรถแบ็คโฮเขาบอกว่าเขามองไม่เห็น

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นค่ะเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
กลางไร่อ้อยเลยนะคะที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
ตำรวจสพภูเขียวไปตรวจสอบพบร่างของน้องค่ะ
เด็กหญิงอภิชนาคหรือน้องมุกอายุสี่ขวบเท่านั้นเอง
ถูกรถแบ็คโฮทับจนเสียชีวิต
ญาติต้องพยายามนำร่างของน้องออกมาจากล้อรถแบ็คโฮอะค่ะเนี่ย
ล้อมันก็จะเป็นแบบนี้มีช่องแคบแบบนี้
ด้วยความที่ว่าเหมือนทับที่บริเวณศีรษะน้องพอดี
ทุกคนก็ตกใจแล้วก็ยืนร้องไห้กันอยู่ตรงนั้น
ญาตินำร่างของน้องนะคะไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสุนทริกา
ท่ามกลางความโศกเศร้า คนขับรถแบ็คโฮค่ะ
ชื่อว่านายนัทธวุฒิอายุสี่สิบเป็นชาวขอนแก่น
ก็ไปแสดงความอาลัยแล้วก็เล่าให้ฟัง
คนขับรถแบ็คโฮบอกว่าคุณยายของน้องมุกจ้างให้ไปขุดสระ
ก่อนเกิดเหตุคุณยายก็พาน้องมุกมาดูรถแบ็คโฮ
แต่ตอนนั้นรถเสียก็เลยซ่อมรถเดินดูรอบรอบรถ
ก็จะเอาแบ็คโฮลขึ้นบนรถบรรทุกไปขยับรถค่ะ
ปรากฏว่าส่องกระจกดูอีกทีเห็นน้องมุกนอนจมกองเลือดอยู่ที่ล้อไปแล้ว
เขาบอกว่าเขามองไม่เห็นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปิดทับตอนไหน
เดินรอบรถดูแล้วมันไม่มีเด็กครับ
ผมก็เลยขึ้นสตาร์ทอีกทีก็เลยถอย
พอ ถอยออกไปเห็นแต่เด็ก นอน จมกองเลือดอยู่ครับ
แต่ตำรวจสพภูเขียวบอกว่ายังไงก็ต้องเรียกตัวคนขับรถแบ็คโฮ

ก็อาจจะเข้าข่ายเรื่องของความประมาทนะคะ
ก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดีเพราะว่าแน่นอนมีคนเสียชีวิต
มันก็ต้องมีการสอบสวนให้สิ้นสงสัยนะคะ
ส่วนร่างของน้องชาปนกิจไปเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ครับ